ใจคอไม่ดีเลยอกอีแป้นจะแตก

คือมันเป็นคลิปที่ทั้งท่าทางทั้งสีหน้า

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้พร้อมๆกันก่อนค่ะ
เสียงมึงไปอีกไป ไปอีกสองทีสองทีสองที พลอยเอาจริงๆวันนั้นน่ะ

แล้วตกใจไหมคนหันมามองทั้งขบวนเลย
เพราะว่าอุ้ยอ้าอุ้ยอ้าของพี่แบงค์เขาเนี่ยแหละ เพราะถ้าไม่เห็นว่าเขาทำอะไรอยู่
มันก็คิดได้ นะจินตนาการ ได้ คนจินตนาการไปไกล ได้
งานนี้หนุ่มแบงค์เองเขาก็บอกว่าตกใจเหมือนกันที่คนเนี่ยแห่แชร์คลิป
โดยเจ้าตัวไม่ได้มีเจตนาจะสร้างกระแสใดนะคะ
และไม่คิดว่าคลิปเนี่ยมันจะออกมาขนาดนี้
เพราะมันเป็นท่าออกกำลังกายที่บริหารก้นผมว่ามันดีนะครับ
สำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆทุกคนครับ
ตอนที่เราลงเราก็ไม่ได้เปิดฟังเสียงตัวเองด้วย
อะไรเงี้ยแล้วเราก็เพิ่งมาฟังอีกทีนึงก็ นิดนิดนึงครับ

อาจจะโดนด่าอยู่บ่อยๆที่เราไม่ค่อยได้ดูอะไรเงี้ย
แต่ก็คือคือมันเป็นท่าออกกำลังกายไงพี่
เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่สื่อไปทางนั้น
เราไม่ได้เราไม่ได้หวังอะไรจากการลงคลิปครั้งนั้นไงพี่

ใช่เพราะเราเล่นกับพี่เบสที่เขาเป็นเทรนเนอร์ของเรา
ก็อยากจะให้ทุกคนได้โฟกัสถึงท่าที่มันได้
เป็นท่าออกกำลังกายแล้วได้ประโยชน์ต่อตัวเองด้วยนะครับผม
เห็นอย่างนี้ก็โฟกัสผิดจุดแหละทั้งเสียง
จริงนะเวลาคนไปออกกำลังกายเวลาอยู่ในยิม
จะเข้าใจนะว่ามันไม่ใช่เรื่องทะลึ่งตึงตังเลยจริง

ก็หันมาทั้งขบวนเลยดิฉันไม่ได้ทะลึ่งนะคะ

คนก็โฟกัสเยอะหน่อยแต่โฟกัสผิดจุดไปนิดนึง ใช่ค่ะ